เช้าที่ผ่านมาค่ะบันเทิงไทยรัฐขอร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ
กับพระเอกชื่อดังนะคะนี่เลยค่ะธันวาสุริยจักรค่ะ
เมื่อเช้านะคะก็เข้าพิธีอุปสมบทเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะได้เห็นภาพเนี่ย
คุณธันวาเดินสายขอเข้ามาผู้ใหญ่นี่แหละค่ะ
เคารพนับถือในวงการบันเทิงมากมายค่ะ
ล่าสุดค่ะเช้าวันนี้ค่ะธันวาได้เข้าพิธีอุปสมบท
เพื่อทดแทนคุณบีดามันดานะคะอย่างเรียบง่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่วัดสังวรพิมลภัยบูลจังหวัดนทบุรีค่ะ
ฉายาทางธรรมนะคะว่านาควโรแปลว่าผู้ประเสริฐกว่านาคนั่นเองค่ะ
ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื้นนะคะอิ่มอกอิ่มใจกันค่ะ
มีเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะร่วมบุญกันมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณกรินอัศดาพรค่ะลุยเฮนเด
นะคะซึ่งก็เล่นวิกหมอชิดด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ

บันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ